สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับขวัญ เรือนขวัญขุนวงศ์
วันนี้ขอเริ่มกันด้วยข่าวน่ายินดีค่ะ
นอกจากคุณเบ้นพรชิตาจะประกาศว่าตนเองนั้นตั้งครรภ์ไปเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ล่าสุดค่ะก็มีนักร้องนักแสดงอีกหนึ่งท่านค่ะ
ที่เขาเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วแต่ว่าจะเป็นใครไปชมกัน
ค่ะ ข่าวดีรับต้นปีไปอีกหนึ่งครอบครัวสำหรับนักร้องนักแสดงสาวร่างเล็กลีเดียสรันรัตน์แล้วก็แมทธิวดีน
ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาสาวลีเดียโพสต์ภาพอวดท้องน้อย
ที่กำลังมีเบบีอายุคันสิบสองสัปดาห์
พร้อมกับว่าที่คุณพ่อที่ออกอาการหน้าบานสุด
ข้อความต้อนรับทายาทว่าเร็วนี้ในเดือนกรกฎาคม
ซึ่งก็เป็นกำหนดคลอดลูกคนแรกนั่นเองค่ะ
รวมถึงพี่น้องเพื่อนสนิทร่วมวงการที่ต่างพากันรีโพสต์ภาพดังกล่าว
พร้อมข้อความแสดงความดีใจทั้งแอรินยุคตทัศน์
นางเอกสาวลูกครึ่งค่ะปูปรายา
แล้วก็พลอยเชอร์มานค่ะที่โพสต์ข้อความว่ามีหลานเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว
จูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาแบบอลังการไปเมื่อมีนาคมปีที่แล้ว
คบหาดูใจกันมายาวนานถึงสิบปีเต็มค่ะ